มาติดตามโครงการหยาดเหงื่อพระราชา
ที่พี่น้องคนไทยร่วมกันเชิญชวนให้คนไทยทุกคนทุกบ้าน

เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินท
ระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศปภิษ
ทางมูลนิธิพงศักดิ์วิทยาการ
ทีมผู้จัดภาคประชาชนและคนบันเทิงค่ะ
ได้ร่วมเชิญชวนคนไทยให้มาปลูกดอกดาวเรือง
เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
โครงการนี้มีชื่อว่าหยาดเหงื่อพระราชา
โดยเอกธเนธแพทย์วงเคลียร์
สองตัวแทนคนบันเทิงนะคะที่ได้ร่วมสร้างสวนดอกไม้ขนาดใหญ่
บนพื้นที่กว่าสามสิบไร่ใจกลางกรุงเทพมหานคร

เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงสละหยาดพระเสโทเพื่อคนไทยมาโดยตลอดค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้ก็ได้รับความสนใจจากคนบันเทิงที่มาร่วมปลูกดอกดาวเรืองเป็นจำนวนมากค่ะ
เราอยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมกันวางคนละต้นสองต้น
แล้วก็มาพร้อมกับใจสบาย
ก็สมตามที่พวกเราทีมงานตั้งใจ
คือให้บรรยากาศสวนนี้เป็นส่วนแห่งความสงบร่มเย็นเป็นสุข
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเย็นด้วยการเห็นสิ่งที่ดีงามของพระองค์ท่าน
จากการกระทำของพระองค์ท่านที่ให้กับพวกเราผ่านโครงการพระราชดำริทั้งหลาย
ก็จะมีโซนที่เรียกว่าศาสตร์ของพระราชา
ซึ่งเดินไปก็จะเห็นเป็นมีต้นไม้
เราก็จำลองเป็นเหมือนต้นน้ำป่าไม้ต้นน้ำค่ะ

ๆค่ะ หากประชาชนคนไทยสนใจนะคะให้ร่วมเดินทางกันไปได้ค่ะ
งานจะเปิดตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงไปจนถึงสามทุ่มค่ะ

แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็บริการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องก็สามารถไปดูแล้วก็สอบถามข้อมูลกันได้นะคะ